ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ไปพบศพแม่ม่ายคนหนึ่งที่อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ชื่อว่านางบุญมีจันพิรมเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
คือจากสภาพศพที่ไปเจอเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแน่นอน
เพราะว่าสภาพศพของนางบุญมีนะครับทุกผู้ชมครับใบหน้าด้านขวามีบาดแผลชะกันนะฮะ
ฟันหน้า หักหลุดออกไปหลายซี่นะครับเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านพักนะครับ
แล้วก็มีสุนัขที่ผู้ตายเลี้ยงไว้หลายตัว มันก็นอนเฝ้าศพอยู่ไม่ได้หนีไปไหน
เนี่ยฮะชาวบ้านมาพบศพนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะฮะ
ผู้ต้องสงสัยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ก็คือผู้ชายคนหนึ่งชื่อในเป้อายุประมาณสามสิบปี
นางบุญมีเนี่ยเขาเคยมีสามีนะเลิกกันไปคนหนึ่งอีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นว่ามีใครมาอยู่ด้วยกระทั่งชาวบ้านบอกว่ามีในเป้เนี่ยแหละ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีมาอยู่ด้วยเมื่อหลายเดือนก่อน
ซึ่งนางบุญมีบอกกับชาวบ้านแถวนี้ว่าในเป้คือลูกเลี้ยงของอดีตสามี
เปิดหมวกตามตลาดนัดและถนนคนเดินนะอยู่ดีเนี่ยหลังจากไปพบศพนางบุญมี
แต่ในเป้หายไปนะครับตำรวจสพน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น
กระจายกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่พบศพของนางบุญมีนะครับ
ก็ทำให้สืบทราบว่าหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนวันก่อนเนี่ย
เป้ยังอยู่ที่บ้านนะ แล้วก็มีคนเห็นว่าเดินออกไปจากหมู่บ้าน
ไปทางถนนใหญ่ตอนตีสามนะฮะจากนั้นไปโบกรถโดยสารสายน้ำพองขอนแก่น
เพื่อจะเข้าตัวอำเภอ ซึ่งตอนที่โบกรถไปแล้วไปลงที่บขศเนี่ย
ไม่มีเงินค่ารถนะฮะ ในเป้ก็เลยเอากีต้าของตัวเองเนี่ย
ให้กับคนขับเอาไว้ บอกว่าเดี๋ยวเอากีต้าไว้ก่อน
เดี๋ยวผมมีเงินเมื่อไหร่ผมจะมาถ่ายกีต้าคืน แล้วก็หายไปเลยนะครับ
ในสังคมออนไลน์มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
คาดว่าอาจจะเป็นในเป้ผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

คาดว่าอาจจะเป็นในเป้ผู้ต้องสงสัยนะฮะเดี๋ยวต้องให้ชาวบ้านในพื้นที่มาดูอีกทีนึงว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
แต่ลักษณะเนี่ย เล่นกีต้าไปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ก็ไม่รู้ว่าใครถ่ายใครร้องมีเสียงใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปตรวจสอบไปขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็จะไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าในเป้จะหลบหนีด้วย
โดยเฉพาะในพื้นที่บขศขอนแก่นที่ในเป้ผู้ต้องสงสัยนั่งรถสองแถวไปลงอยู่ที่นั่น
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสักศักดาวัชรานนท์ภูมิกับการสพน้ำพอง
บอกว่าตอนนี้สามารถยึดกีต้า ของในเป้มาได้แล้วนะครับ
ก็ได้มาจากคนขับรถโดยสารที่ในเป้ทิ้งเอาไว้ให้เป็นค่าโดยสาร
เพราะไม่มีเงินค่าโดยสารแต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่ามันจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็จะใช่ของในเป้หรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องให้คนที่เคยเห็นในเป้เคยเห็นกีต้าตัวนี้
มายืนยันก่อนว่าจะใช่หรือไม่นะครับหลังจากนั้นจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ สืบสวนกันต่อไปเกี่ยวกับคนที่ลงมือฆ่านางบุญมีนะครับ
คือในเป้จะใช่หรือไม่ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ตำรวจบอกยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับ
ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มจึงยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับใครนะครับ
เพราะว่าหลักฐานมันยังไม่ชัดตอนนี้ก็คือรอผลการตรวจดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุก่อน
แต่ยังไม่ได้ตัวในเป้ไง เพราะฉะนั้นหลักฐานต่างที่จะเอามาเทียบเคียงกับตัวในเป้เนี่ย อืมยังไม่เจอตัวใช่
หลักฐานที่พบในตัวผู้ตายหรือในที่เกิดเหตุเนี่ย ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบชี้ชัดได้นะครับ
สาเหตุเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าจะมีปัญหากันเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวระหว่างนางบุญมีผู้ตายกับในเป้ผู้ต้องสงสัย นะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลูกติดของอดีตสามีที่มาอยู่ด้วย
แต่ชาวบ้านบอกว่าคู่นี้เขาจะกินเหล้ากันบ่อย กินเหล้ากันแทบทุกเย็นทุกค่ำ
แล้วมักจะมีปัญหามีปากเสียงกันอยู่เรื่อยนะครับ
ซึ่งที่ชาวบ้านบางคนที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของแม่กับลูกเลี้ยง
เป็นลักษณะของความหึงหวงซะด้วยซ้ำ
เป็นลักษณะแบบนั้นค่ะนะฮะแต่นางบุญมีผู้ตายเขาก็ยืนยันกับชาวบ้านว่า
เป้เนี่ยคือลูกเลี้ยงของอดีตสามี ที่มาขออยู่ด้วย
หลังจากที่สามีเนี่ยมีคนหนึ่งที่เลิกไปแล้วคนหนึ่งก็ตายไปแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าคนไหนอะไรยังไงกันแน่
ที่วัดสมศรีนะครับที่ขอนแก่นเนี่ยวัดนี้เป็นวัดที่ตั้งศพของนางบุญมี
ซึ่งชื่อเล่นชื่อติ๋มนะฮะวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับ
เราได้คุยกับลูกสาวบุญธรรมของนางบุญมีนะครับชื่อว่านางพรคำวง
เธอบอกว่านางบุญมี แม่เลี้ยงของเธอเนี่ยไม่มีลูกกับสามีคนไหนเลย
ก็เลยรับเธอมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่เธอยังเด็กนะฮะ
ก็เลี้ยงดูเธออย่างดีจนเธอโตมาก็แต่งงานมีครอบครัวก็แยกไปอยู่กับสามี
ตลอดเวลาที่เธออยู่กับนางบุญมีเนี่ยที่เป็นแม่บุญธรรมเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่า นางบุญมีเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีแล้วไม่ใช่แค่ตัวเธอเท่านั้นนะฮะ
ใครก็ตามที่เป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านมาขอความช่วยเหลือมาขออยู่ด้วย แม่บุญธรรมของเธอยื่นมือช่วยเหลือให้อยู่ตลอด
ให้บ้านเนี่ยเป็นที่พักพิงแก่คนจรจัดคนเร่ร่อนอยู่ตลอด
สุนัขเนี่ยไปเจอที่ไหนเป็นสุนัขจรจัดไปเจอก็เก็บมาเลี้ยงนะที่บ้านเนี่ยมีสุนัขเต็มเลย
ส่วนตัวในเป้ เธอบอกว่าเธอไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าด้วยนะฮะแล้วก็ไม่เคยรู้เลยด้วยว่าในเป้มาอาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมของเธอ
แค่เราคนเดียวคนอื่นใครมาเขาก็รู้จักเขาก็ไม่
เป็นคนชอบกินเหล้าอย่างนั้นแหละแต่ว่าใครมาอยากมาอยู่กับแกแกก็เลี้ยงหมดทุกคนแม้แต่หมาแกก็ยังรักมันก็อยู่ในใจหนู
วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางบุญมีอีกครั้งนะครับ
บ้านของผู้ตายไปคุยกับเพื่อนบ้านนะ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าเมื่อก่อนนี้นางบุญมีก็อยู่บ้านหลังนี้แหละ
อยู่กับสามีสองคนแล้วสามีเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็
อยู่คนเดียวจนเดือนที่แล้วมีผู้ชายคนนึงมาอยู่ด้วย
นางบุญมีบอกกับชาวบ้านว่าชื่อในเป้นะ
แล้วก็รู้กันอยู่ว่าผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
เพราะในเป้จะมีใบแสดงตัวว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต
ห้อยติดตัวห้อยอยู่ที่คอตลอดเวลานะฮะ
วันที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนั้น เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าอาบน้ำอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็คือสองคนนี้นางบุญมีกับนายเป้
แล้วมีเสียงเหมือนลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกันด้วย
จากนั้นสักสองสามนาทีเสียงมันก็เงียบหายไป
แล้ว ตอนเช้ามืดก็มีคนเห็นว่าในเป้เนี่ยเดินไปแล้วก็ออกไปหน้าหมู่บ้าน
ไปขึ้นรถไปนะครับสาเหตุที่ในเป้ลงมือกับนางบุญมีเพื่อนบ้านคาดว่า
น่าจะมาจากเรื่องหึงหวงเนื่องจากตัวของนางบุญมีเนี่ย
เขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะแล้วเป็นคนใจดี
เวลาเจอใครที่ไหนจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
มักจะชวนมาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านกินล่งกินเหล้าอะไรที่บ้านนะครับ
แล้วเวลามีผู้ชายมากินเหล้าที่บ้านกับนางบุญมีแล้วกลับไป
เป้ก็มักจะมาต่อว่าทุกครั้งในลักษณะของการแสดงอาการหึงหวง
แล้วก็จะลงท้ายด้วยการทะเลาะกันทุกครั้ง
แม่ แม่ สองคำสุดท้ายที่ ที่สุด สิ้นเสียงลง
ไอ้เป้นี่มันก็ ตียายติ๋มเนี่ย

ผมก็นึกว่าแบบทะเลาะกันเฉยผัวเมีย

เขาเรียกแกแม่หมดไม่เมานี่ดีครับสุดยอดเลยครับ

ขยันทำงานทำมาหากินเลี้ยงหมาสิบกว่าตัวหมาแก
หมาแกนี่ไม่รู้ว่าใครจะมาดูแลต่อนะไปยังไงไม่รู้นี่
หมาพวกไก่พวกอะไรเต็มบ้านเลย
ตอนนี้นางบุญมีก็เสียชีวิตแล้วไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้แน่นอนอยู่แล้วฮะ
กับว่าตำรวจต้องตามตัวในเป้ให้ได้เท่านั้น
ใช่ค่ะก็เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็ต้องตามตัวเป้มาให้ได้เพื่อสอบปากคำนะคะ